สวัสดีครับคุณภาคภูมิสวัสดีครับพี่ธนกิจสวัสดีท่านผู้ ฟังท่านผู้ชมทุกครับ
ครับคุณแทนคุณบอกว่าได้ข้อมูลมาเรื่องของการติดต่อสื่อสารทางจดหมายระหว่าง
นายประสิทธิ์กับบุคคลข้างนอกเหมือนกับมีการพยายามส่งสัญญาณในการช่วยเหลืออะไรพวกนี้กันเหรอฮะ
ใช่ครับผมก็ติดตามเรื่องนี้มาตั้งนานนะครับตั้งแต่แรกเริ่มมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็โชคดีว่าข้อมูลที่ผมได้มาจากสาม สามแหล่งข่าวนะครับก็คือผู้เสียหายที่เป็นผู้เสียหายจำนวนเอ่อหลายหลักสิบล้านหลักร้อยล้านเนี่ยนะครับ
ครับ ก็ได้จ้างทนายก็ได้จ้างนักสืบสืบมานะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับผมกลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่เอ่อกลับใจจากกลุ่มศรัทธากลุ่มศรัทธาคือคนที่เคยเชื่อถือประสิทธิ์เขาก็เอาข้อมูลมาให้แล้วก็เอาจดหมายต่างๆมาให้ผมนะครับแล้วกลุ่มที่สามคือเครือข่ายที่ผมมีอยู่นะครับ ครับ
อ่า อย่างอย่างคนหนึ่งที่ไปช่วยเหลือเอาเสื้อผ้าไปให้คุณประสิทธิ์เนี่ยเขาบอกเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนั่นแหละศูนย์ไปสิบกว่าล้าน แต่เหมือนกับได้ ข้อมูลว่าถ้าเกิดคอยช่วยเขานะแล้วก็ช่วยสำเร็จเนี่ยจะได้เงินคืนอย่างเนี้ย ใช่ครับครับอันนี้เป็นสิ่งที่นายประสิทธิ์หลอกมาตลอดนะครับหลอก คนที่เป็นกลุ่มศรัทธาเขานะครับแล้วคุณสมประสงค์ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มศรัทธาที่ถูกเขาหลอกนะครับเอ่อหลอกว่า ใจนะครับคือครับ
เมื่อเราสูญเสียไปจำนวนมากๆมันก็เครียดนะครับแล้วเราก็ต้องอยากทำทุกวิธีทางเพื่อได้เงินคืนมานะครับแต่ก็รู้จุดอ่อนตรงนี้นะครับก็หลอกว่าเขายังมีเงินเก็บอีกเยอะมากที่เขาลงทุนและเขาเอ่อเก็บไว้ในที่ต่างๆนะครับเขาจะเอาเงินตรงนี้มาตอบแทนกลุ่มศรัทธาในรูปแบบของก่อนหน้านี้คือเขาเขียนมาเป็นเป็นตารางไอ้เป็นเครับป็น
แล้วก็มีตารางเอ่อเขียนไว้นะครับว่ามกราเอ่อมีนาหกหกเนี่ย
สามสิบ แล้วก็ปี สอง ปีก็หมดแล้ว ปี หกสิบเจ็ด ก็หมดทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขาว่าเขาต้องออกให้ได้ก่อนสิ้นปี

แต่ว่าแต่ว่าเขาก็ต้องวางแผนล่วงหน้านะครับ
พร้อมจะพลีชีพเพื่อเขาออกไปได้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาคือเขาเป็นคนมี
คุณแทนคุณฮะคือเอาอย่างถ้าเกิดว่าตัวของคนที่เขาพยายามจะให้ข้อมูลว่าหลอกลวงกับทางกลุ่มเครือข่ายของเขาที่เป็นคนสนิทของเขาที่ที่อยู่ภายนอกแล้วหลอกแล้วแล้วก็ให้ข้อมูลกันอันนี้ยังพอเห็นภาพแต่ว่า ตัวของของนายประสิทธิ์เองเนี่ยเขาจะไปหลอกคนอื่นเขาใช้วิธีติดต่ออะไรยังไงเห็นเห็นคุณแทนคุณบอกถึง
ข้อมูลเบื้องหลังมาเนี่ยก็จะไม่เห็นความผิดปกตินะครับอันนี้ไม่ใช่ความผิดไปนะครับเพราะว่าคนที่ได้ตามเขาอ่านเป็นฉบับฉบับไปเออเนื้อหาก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ได้ไปสั่งการให้ใครไปทำร้ายใครไปแห่งคุกไปไม่ได้บอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะแห่งคุกวันนี้วันนั้นแต่พอเราอ่านสัญญะบางอย่างที่เขาพยายามสื่อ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

ให้ทาง ผู้บัญชาการเรือนจำท่าน ตรวจสอบเรื่องของจดหมายด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นมาได้รับทราบว่าไม่ได้ทำคุณประสิทธิ์เขาก็ไม่ได้มีจดหมายเนี่ยออกมาในช่วงในช่วงก่อนก่อนเกิดเหตุ นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปรากฏแต่ว่าก็ไม่ได้พอแค่นี้ผมให้ย้อนกลับไปใหม่ อีกสองร้อยสามสิบกว่าฉบับที่เกิดขึ้นครับครับ อืม เนี่ยกลับไปดูซิว่ามันมีข้อความอะไรที่มันเป็นลักษณะของการส่งสัญญาณด้วยหรือไม่ก็ ให้ย้อนเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ อืม
อุทาหรณ์ อย่างน้อยก็ตัวคุณประสิทธิ์นั่นแหละที่ที่ต้องรู้ว่า มันไม่ใช่หนีง่ายอย่างที่เข้าใจ ครับปกติเขาจะมีขบวนการในการกลั่นกรองหรือว่าตรวจสอบจดหมายระหว่าง นักโทษใน เรือนจำกับญาติญาติหรือว่าผู้ต้อง หา เขามีให้มี เจ้าหน้าที่ เพราะ เขาต้องมี เขา เขาต้องมีตัวอย่างน้อยก็มีมีมีมีสัญลักษณ์ของการสแตมป์ว่า เอ่อได้ออกมาจากเรือนจำมันมีอยู่แล้วครับอันนี้ เพียงเพียงแต่ว่าเหมือนที่คุณแทนคุณบอกใช่ไหมคุณแทนคุณว่าคือถ้าคนไม่เข้า
ใจจริงๆหรือว่าไม่ได้อ่านอย่างละเอียดจริงๆจะไม่รู้หรอกว่าเขาส่งสัญญาณหรือว่าบอกอะไรกัน ใช่ครับคืออ่านเผินๆอ่านละเอียดยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจครับ นี่ไม่ใช่ว่าเก่งกว่าอะไรนะครับแต่ผมผมติดตามเรื่องนี้และผมรู้ทัน กลโกงของประสิทธิ์เจียวกกเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ ผมก็มีข้อมูลเชิงลึกในด้านอื่นๆด้วยครับ อืม ครับครับ ครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมต่อจะประสานต่อกับทางท่านธนกิจได้นะฮะ ครับได้ครับก็ได้ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งในในนามของผู้เสียหายนะครับผม

ผู้ต้องขังอย่างเดียวเรื่องอื่นๆก็ ก็มีช่วยเหลืออยู่ครับ ก็ ราชทัณฑ์ ก็ราชทัณฑ์ก็ใกล้แล้วครับผมคาดว่าก็คงจะได้ข้อสรุปนะครับเพราะว่าเขาท่านอธิบดีบอกเจ็ดวัน ผมก็นั่งนับอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะต้องรีบๆออกมาให้มันได้ข้อสรุปให้ เร็วที่สุดครับ ครับได้ครับ ยินดีครับ อ่า ส่วนเรื่องของนายประสิทธิ์เดี๋ยวรอผลสอบจากทางราชทัณฑ์นะฮะ แล้วก็ทางตำรวจด้วย ครับอ่า นี่สามสี่วันก็ครบละ ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ ขอบพระคุณครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดใน
ทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง